คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่สาวสวยกันบ้างนะคะ
จะบอกว่าปีนี้ต้องยกให้เธอจริงนะสำหรับน้องโบเมลดาค่ะ
งานมากมายผลงานเนี่ยปังทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะนี่มีผลงานร่วมกับน้องกรัฟคณาวุฒิค่ะ
ก็ยังขึ้นติดอันดับทวิตเตอร์ขึ้นเทรนด์โลกไปเลย
พี่เบิร์ดทงชัยยังเข้ามาชมว่าน้องโบน้องกรัฟเก่งทั้งคู่เลยลูก
ชื่อเพลงว่าทุกวันได้ไหมซึ่งจะทำออกมาในรูปแบบของหนังสั้นค่ะ
ของพี่หนุ่มกะลากับพี่เบิร์ดทงชัยค่ะ
ปล่อยตัวอย่างออกมาเมื่อวานนี้เรียกเสียงฮือฮาสนั่นโซเชียลเลย
ถึงขั้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของโลกไปเลยคุณผู้ชม
แฟนคลับของน้องกรัฟนะคะเขาหนาแน่นอยู่แล้ว
มาร่วมงานกับน้องโบเมลดา เอฟซี ก็เชียร์กันสนั่นเพิ่มเข้าไปอีก
พากันทวิตว่าเคมีของทั้งคู่โอ้โหดีต่อใจแฟนคลับเหลือเกิน
นี่แค่เห็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะยังประทับใจขนาดนี้
ถ้าเห็นเต็มโอ้โหบอกเลยนะว่ายอดแชร์ยอดวิวสนั่นแน่นอน
และที่ทำเอาแฟนคลับฟินสุดขีดเลยก็คือนี่
เห็นจะเป็นคอมเมนต์ของพี่เบิร์ดทงชัยค่ะ
มาคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คของพี่หนุ่มกะลาด้วย
พี่เบิร์ตเนี่ยบอกว่าน่ารักมากเลยค่ะเออนะ
คุณผู้ชมคอมเมนต์ชมสองพระนางว่า
พี่ก็รอดูนะครับน้องโบน้องกรัฟ
ลงตัวมากนะครับสำหรับเพลงนี้

โอ้โหคุณถ้าเราเป็นนัก แสดง ซุปตาขนาดนี้ไอ้ มาม
มาชมเราใจฟูแล้วนะ เออ ถูกต้อง

ยังชมเองเลยว่าน้องทั้งคู่เนี่ยเก่งจริง
แล้วทำให้ทีเซอร์เพลงนี้ถึงขั้นติดเทรนโลกไปเลยนะคะ
ประสบความสำเร็จแล้วนะขั้นหนึ่ง

แล้วก็น้องทั้งคู่น่ารักมากเล่นเก่งมากๆ
คือแบบถ้าใครได้ดูเรื่องนี้จะรู้เลยว่า
ยุคนี้ไม่ใช่แค่แบบสวยหล่อแต่เล่นเก่งมาก

คุณผู้ชมค่ะเห็นแบบนี้นะถ้าใครอยากติดตามนะคะ
วี ตัวเต็มวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ
เดี๋ยวรอดูได้เลยนะคะเป็นการร่วมงานกันนะคะ
ระหว่างน้องโบเมลดาแล้วก็น้องกรัฟนั่นเองนะคะ

จะรอติดตามผลงานนะคุณผู้ชมนะ